ส่วนเรื่องนี้ที่ภูเก็ตคุณผู้ชมคะก็เป็นภัยสำหรับหญิงสาวที่อยู่คนเดียวนะคะ
เจ้าของหอพักที่ภูเก็ตเนี่ยไปไขกุญแจห้องของผู้หญิงกลางดึก
ก็เป็นคนที่เช่าอยู่อะค่ะนะล่าสุดเนี่ยก็ไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกแล้วค่ะ
นี่เป็นกรณีที่นางสาวขวัญฤทัยอายุ ยี่สิบหก ปีไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ต
บอกเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตที่เธอเช่าพักอาศัยอยู่เนี่ยค่ะ
เอากุญแจสำรองไขประตูห้องเข้ามาทำอนาจารเธอขณะที่เธอกำลังนอนหลับ
ตอนประมาณตีสองกว่าตีสองสี่สิบค่ะของวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ตพันตำรวจโทสราวุธโชติสุวรรณบอกว่า
เมื่อเช้านี้นะคะนายสะสินหรือในเป้เจ้าของหอพักที่เนี่ยค่ะ
ก็ได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกแล้ว ปฏิเสธข้อกล่าวหาและไม่ให้การใดๆทั้งสิ้นค่ะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนตั้งข้อกล่าวหาสองคดีนะคะก็คือบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนและอนาจาร
แล้วก็พนักงานสอบสวนก็ปล่อยตัวเจ้าของหอพักไปเนื่องจากได้เดินทางมามอบตัวตามหมายเรียกนะคะ
ในลักษณะที่ว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจวันนั้นเนี่ยเห็นประตูแง้มอยู่ก็เลยเดินเข้าไปดูแล้วสะดุด
เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟ อะเราไปฟังเสียงบางตอนของคลิปนี้กันค่ะ
พี่ลื่นเข้าไปล้มเข้าไปเพราะมันไม่ได้เปิดไฟ ให้ตายโหงเลย พี่ไม่เคยมีประวัติแบบนี้ เช็คดูได้เลย

เพราะรุ่งเช้าพี่จะขึ้นมาคุยไม่เจอเลย
พี่ขอโทษด้วยแต่พี่ไม่ได้คิดจะลวนลาม พี่สตรี
ถ้าสะดุดอะไรขนาดนั้นนะทำไมพี่ถึงมาจับ

พี่ไม่ได้ตั้งใจที่จับนะมันมันมันมัน

พี่ถ้ามันสะดุดทำไมพี่ต้องมาแบบมาโดนตรงที่สะโพกหนู
ไม่ไม่พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษ

มันก็เลยเข้าไปในห้องประตูมันแง้ม
สะดุดแล้วมือมือพลาดไปโดนเขาเลย
ค่ะแล้วเขาก็บอกด้วยว่าไม่เชื่อก็ไปพิสูจน์ดูได้เลย
หญิงสาวคนนี้ก็บอกว่าก็คงต้องพิสูจน์ล่ะค่ะ
เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดอยู่เดี๋ยวคงต้องเอากล้องมาดู
ถ้ายืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจเข้ามาในห้องอย่างที่กล่าวอ้าง
กล้องก็คงจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ค่ะครับ